ต่อกันเรื่องการจ้างวานล้มมวยนะคะล่าสุดค่ะค่ายสิงห์มณีนะคะ
ก็ได้มีการเค้นคนที่จ้างวานบอกให้ยอด สาม เอ ดาบเชษสันติบาลล้มมวย
ในการแข่งขันที่สนามมวยเวทีลุมพินีช่วงเย็นวันนี้ค่ะ เหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะ
มาจากที่ยอดสามเอดาบเชษสันติบาลเล่าให้ป๊อปทุ่งสงค่ะ
ทีมงานของค่ายสิงหมณีที่ซ้อมอยู่ฟังเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะว่า
มีคนโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าชกยังไงก็ได้ให้แพ้
และถ้าแพ้ก็จะให้เงินจำนวน สี่หมื่น บาท แล้วก็ได้นัดพบกับนักมวยในช่วงวันชั่งน้ำหนักตอนเช้าด้วย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนชั่งน้ำหนักนะคะคนดังกล่าวก็ได้มาเดินวนเวียนที่สนามมวยเวทีลุมพินี
จนทีมงานสิงห์มณีรวบตัวไว้เพื่อเค้นความจริงค่ะ
คุณป๊อปทุ่งสงศ์ก็คือคนเสื้อสีดำที่จับคอเสื้ออยู่นะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปด้วยค่ะซึ่งคุณพบทุ่งสงศ์ก็บอกว่า
ดิตกระบี่ซึ่งเป็นทีมงานเดิมของนักมวยคนนี้ค่ะสมัยที่ยังชกอยู่ที่ต่างจังหวัด
ขั้นตอนต่อไปจากนี้นะคะก็จะให้เด็กขึ้นชกใน
หลังจากนั้นจะพาไปแจ้งความที่สอนอบังเขน
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของเวทีมวยลุมพินีรามอินทากมสองค่ะ